ดูเหตุการณ์สี่รุมหนึ่งที่ประโคนชัยจังหวัดบุรีรำนะคะ

พ่อบอกว่าลูกฆ่าใครอย่าแตะแตะได้ถ้าไม่กลัวโดนเตะแบบนี้
ส่วนสาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวขยายความค่ะ
คุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วจำคลิปนี้ไว้ดี

ให้ดูคนค่ะคือสุดท้ายแล้วกลายเป็นเหมือนหมาเป็นกรรมการกลางไปห้า

นี่ค่ะคุณผู้ชมคนที่นอนกองอยู่กับพื้นคือคนเจ็บ
จำคนนี้ไว้นะคะชื่อจ๊อป
ส่วนคนที่เป็นคู่กรณีกับจ๊อปเนี่ยชื่อเอ็ม
จ๊อปอายุยี่สิบปีส่วนเอ็มเนี่ยอายุสิบหกค่ะ
แล้วเอ็มเนี่ยเป็นลูกของอดีตอบตที่ประโคนชัยจังหวัดบุรีรำเห็นไหมคะ
สี่รุมหนึ่งหนึ่งในนั้นคือมีพ่อของเอ็มด้วยไปรุมจ๊อป
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องไปรุมกันแบบนี้ค่ะ
ทำไมต้องเกิดการทำร้ายร่างกายขึ้น
คุณผู้ชมฟังฝั่งจ๊อปก่อนจ๊อปเนี่ยนะคะเป็นคนเจ็บอายุยี่สิบปี
ยอมรับว่าสาเหตุที่ผ่านมาย้อนกลับไป ย้อนกลับไปเมื่อเก้าปีที่แล้ว
นี่ต้องใช้คำว่าเก้าปีแก้แค้นไม่สาย
เพราะอะไรรู้ไหมคะพี่ลองฟังดูเหตุผล
คือจ๊อปคนเจ็บเนี่ยบอกว่าเก้าปีที่แล้วเนี่ยผมยอมรับนะครับ
ว่าตอนนั้นคือผมอยู่ปห้าผมอายุสิบเอ็ดขวบ
ผมกำลังเล่นฟุตบอลอยู่กับเพื่อนในโรงเรียนประจำหมู่บ้าน
ตอนนั้นนายเอ็มลูกชายของอดีตอบตอายุเจ็ดขวบ
ขี่จักรยานเข้าไปที่สนามบอลจ๊อปกับเพื่อน
ซึ่งกำลังเล่นฟุตบอลกันอยู่ก็เลยไล่ให้ออกไปจากสนาม
แล้วเอ็มตอนนั้นอายุเจ็ดขวบเด็กเจ็ดขวบกับเด็กสิบเอ็ดขวบค่ะคุณผู้ชม
เอ็มตอนนั้นเจ็ดขวบไม่ยอมออกไปไม่ยอมออกไป
แล้วปรากฏว่า ฝั่งจ๊อปเขาก็เลยลักษณะเหมือนไปทำร้ายร่างกายเอ็ม
ตอนนั้นอายุเจ็ดขวบเรื่องตั้งแต่เก้าปีที่แล้วนะ
แค้นฝังหุ่นค่ะเก้าปีที่แล้วมันยังจำอยู่ในสมองสำหรับเอ็มว่า
เฮ้ย คุณเคยทำร้ายร่างกายฉัน คุณเคยทำร้ายร่างกายผม เท่านั้นแหละค่ะ
ปีต่อมามาเป็นคลิปนี้นะคะ
ทีนี้ก็มีการท้าทายกันอันนี้จ๊อปเล่านะคะ
บอกว่านัดกันมาดวนตัวต่อตัวแต่ตอนนั้นเนี่ยอดีตอบตก็คือเป็นพ่อของเอ็ม
ตอนนั้นไม่ได้อยู่ด้วยนะคะไม่ได้อยู่ด้วยตอนแรกดวนกันตัวต่อตัวจริง
แต่สุดท้ายเนี่ยมีคนวิ่งไปตามพ่อของนายเอ็มมาบอกว่านายเอ็มเนี่ยมีเรื่องกับนายจ๊อป
ก็เลยกลายเป็นเนี่ยค่ะเป็นคลิปสี่รุม
หนึ่งเดี๋ยวฟังเสียงคนเจ็บเล่าหน่อยค่ะ มาซื้อเหล้าที่ร้านค้าเขามองหน้าผมนั่นแหละผมขับมาผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เห็นเขามองงั้นแหละแล้วผมก็เดินเข้าไปซื้อเหล้าไม่ได้คิดไม่มีอะไรเดินออกมาเขาก็มองอีก ผมก็เลยถามว่ามองมองทำไม มองมองทำไมแค่นี้เองแล้วเขาบอกว่า
ไรเขาเดินไปถือมีดออกมา ผมก็บอกว่า เอาเป็นไรอะถ้ามึงแน่จริงก็ทิ้งมีดดิต่อยตัวตัวดิ แล้วผมก็ต่อยกับมันพักหนึ่ง แค่นั้นแหละครับแล้วเขาก็มากันเลย มารุม พ่อมันนั่นแหละ ใครมาบ้าง ตอนที่เขารุมนี่เขาใช้อะไรบ้าง มีแต่มือกับตีนเลยฮะ อันนี้เป็นเสียงจ๊อบคนเจ็บเล่านะคะทีนี้เอ็มเนี่ยก็บอกว่า
เรื่องเนี่ยเกิดจากมองหน้ากันเหมือนกันเลยเอ็มเนี่ยเอารถมาล้างนะคะ
เอารถมาล้างปุ๊บเจอจ๊อปจ๊อปเนี่ยท้าทายบอกตัวต่อตัวไหมล่ะ
แม้ว่าอายุจะต่างกันกี่ปีคะ
กับสิบหกต่างกันสี่ปีสี่ห้าปีนะคะ
ตอนแรกเดี่ยวกันตัวต่อตัวจริง
แต่มีคนวิ่งไปตามพ่อของเอ็มมาซึ่งเป็นอดีตอบต.
สุดท้ายแล้วมากับพี่ชายนะคะแล้วก็มากับเพื่อน
กลายเป็นว่ามาสมทบอีกสามบวกกับเอ็มเป็นหนึ่ง สี่รุมหนึ่งนะคะซึ่งเอ็มเองก็เนี่ยค่ะมีบาดแผลตามร่างกายด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้ไปถามพ่อของเอ็มหน่อยไหม พ่อของเอ็มชื่อว่าสมชายชาญประโคนอายุสี่สิบสี่ปีแล้วนะเป็นอดีตอบต.อย่างที่บอกไปอะค่ะ
บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นการทำร้ายร่างกายนะ

แล้วผมเนี่ยก็เตะไปทีเดียวเท่านั้น
แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูคลิปตั้งแต่ต้นที่เราปล่อยไปเนี่ย

ไปครั้งเดียวเพื่อห้ามจริงหรือเปล่า ใช่ค่ะฟังเสียงพ่อ ภาพหลอกกันไม่ได้
อ็มค่ะ เห็นลูกชายครับ สู้กับไอ้คนหนึ่ง ครับ อืมซื้อกับจ๊อบ แล้วเป็นไงต่อครับ คุณพ่อได้เข้า
คือเข้าเข้าเข้าไปห้ามใช่ไหมครับ อืมแต่ว่ายืนยืนยันว่าได้ไปทำร้ายไหมครับ ได้ได้ได้ทำอะไรจ๊อบบ้างตอนนั้นอะ นะครับ ก็ดูตามคลิปก็ได้ครับ ไม่ครับ
เตะเตะไปหนึ่งครั้ง ครับ เตะเตะไปช่วงไหนครับ น่าจะทางไหล่นะครับ อ๋อช่วงที่ที่จ๊อบเขาล้มหรือว่าไง ไม่
พ่อของเอ็มกล้าท้าเลยคุณผู้ชมไปดูคลิปก็ได้
เป็นคนกล้านะแกกล้าท้าบอกไปดูคลิปก็ได้
ผมเข้าไปห้าม นั่นคือการเข้าไปห้ามค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะฝ่ายของนายเอ็ม
ซึ่งมีพ่อเป็นอดีตอบตนี่แหละค่ะ
ไปแจ้งความไว้ที่สพประโคนชัยนะคะ
แต่ดูตามคลิปแล้วเป็นยังไงคะ
ตำรวจก็น่าจะมีวิจารณญาณในการใช้ลูกตาตัวเองนะ

ก็ใจเย็นนะคะการทำร้ายร่างกายกันไม่ใช่ทางออก
แต่เข้าใจว่าพ่อเวลาเห็นลูกโดนทำร้าย
หรือมีเรื่องใครพ่อโกรธแทนลูกได้